พ้นยังครับพ้นยังครับ โอ้ยอีกนิดเดียว
วอร์มร่างกายหน่อยเด๋วมันไปจับ

นี่แสดงว่าคุณพร้อมฟิตร่างกายมาก
เตรียมนี่เลยหน่วยทหารลาบ

ก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปจับใบดำใบแดง

นะครับนอกจากจะต้องฟิตซ้อมร่างกายแล้วเนี่ย

ตั้งแต่เราเข้าสู่ฤดูร้อนมา

คนที่ไปเกณฑ์ทหารเขาตื่นเต้นอยู่แล้วใช่ไหม

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าอุณหภูมิ

คุณผู้ชมเห็นหน้าตามองของคุณคุปตนันนะ

จากการตรวจสอบในตอนนี้
ก็พบว่าอุณหภูมิเมืองไทยของเราสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

สัปดาห์นี้จะแตกต่างกับสัปดาห์ก่อน

ก่อนหน้านี้ก็จะมีลักษณะของกลุ่มเมฆ
ความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับจะรู้สึกแบบร้อนอบอ้าวสักส่วนใหญ่

สัปดาห์นี้ก็จะเป็นลักษณะของแดดที่ค่อนข้างแรง

ประกอบกับเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ครับ
เขาได้เคลื่อนที่มาทำมุมตั้งฉากกับเมืองไทยของเรา
อย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้น
ตอนนี้เองก็อยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้อยู่
หลังจากนี้ก็จะเคลื่อนขึ้นมา

ดังนั้นตั้งแต่นี้ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม

สีแดงเนี่ยนะครับคือบริเวณที่มีอากาศร้อนนะครับ
พบว่าพื้นที่ที่มีอากาศร้อนที่สุดในวันนี้
จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะครับ

หลังจากนั้นก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลาง

ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องระวังกันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้นอกจากความร้อนที่มาจากแสงอาทิตย์แล้ว
ราฟิกนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยของเดือนเมษายนทั้งเดือน
เพราะว่าภาคอีสานครับอุบลราชธานี
ถือว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่าค่าปกติ
ดังนั้นใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวัง
สามารถที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแสบแดงง่ายมากกว่าปกติ
นะครับ สิบถึงสามสิบ นาทีก็อาจจะไม่เกรียมได้แล้ว
นะครับทีนี้วิธีที่จะทำยังไงให้เรา
สามารถที่จะมีร่างกายที่แข็งแรง
ถ้าหากต้องเผชิญกับแสงแดดอากาศร้อนแบบนี้
ก็คงจะต้องเตรียมรักษาตัวให้ มีความ ฟิตซ้อมร่างกายตลอดเวลา
แล้วก็ที่สำคัญห้ามอยู่ในที่ที่บริเวณอากาศไม่ถ่ายเท
ก็จะส่งผลทำให้ร่างกายของเราทำงานหนักมากยิ่งขึ้น
ทีนี้มาดูกันหน่อยนะครับใครจะไป ส่งลูกส่งหลานไปเตรียมทหาร
เอกสารที่ต้องเอาไปก็เตรียมให้พร้อม
ไปที่หน่วยตั้งแต่เช้ารับประทานอาหารให้ดี

ก็ถือว่าเป็นเหตุผลสำคัญที่หลายคนพอจับใบแดงใบดำก็โอ้โหเป็นลมกันไปนะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับที่สำคัญครับห้ามนั่งตากแดดนะครับ
และที่สำคัญครับควรที่จะเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนนะครับ
โดยการที่ฝึกซ้อมแบบนี้นะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับแข็งแรงพอที่จะต้องไปเจอกับสภาพอากาศ
ความกดดันรวมกับสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นที่สถานที่ที่เขาทำการจับใบดำใบแดงแบบนี้
ก็มาเตือนกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่จะออกไปทำกิจกรรม
จากจะไปส่งลูกส่งหลานไปเกณฑ์อาหารไปจับใบดำใบแดงแล้ว
เรื่องของแดดเรื่องของฝนฟ้าขนองที่จะตามมาหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่วันที่
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบเก้านะครับก็เจอฝนแล้ว

ใครยังไม่ได้ตากปลาหมึกหมูแดดเดียว
ช่วงนี้เนี่ยก็ทำได้อยู่ เหมาะนะ
แต่ว่าเดี๋ยวขอไปต่อก่อน